บ

นุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด

เออ
ต้องแบบนี้ไงเอาให้สูงไว้ก่อนอะไร

หล่อนน่ะดึงสติหล่อน สวัสดีท่านผู้ชมหรือยัง แฮชแท็กสำหรับหนูคือแม่ก็คือแม่สวัสดีค่ะ
แม่ก็คือแม่ค่ะ เอาเอาเอาเอา

หลังรายการเดินหน้าประเทศไทยถ้าวันศุกร์ก็หลังเคารพทงชาติค่ะ

เต่างอย สี่ห้างวดแล้วนะ เลขห้าเลขสองเขาเนี่ย เออ สรุปบ้านเต่างอย กี่งวดติดแล้วว่ะ เป็นงวดหนึ่ง พี่ไปดูซิว่ามีอะไรดีเขาถึงถูกกัน เว้นไปงวดนั้นเพราะว่าท่าน
เข้าฝันผู้ใหญ่บ้านบอกว่า

หมายถึงคนไปแก้บนเยอะไป

มายูเราจะรู้เมื่อออกแล้ว

มามามานี่เลยค่ะข่าวหน้าหนึ่งนะคะวันนี้

บอกลุ้นเลยนะคะสิบล้านทายผลยูโร
อันนี้แหละยิ่งกว่าหวยอีก อันนี้เนี่ยหนักพรุ่งนี้วันที่สาม

ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งเงินสดสิบล้านบาทไปครอบครอง
แอนจี้ส่งไปสองร้อยใบ
พรุ่งนี้แองจี้บอกแองจี้จะไม่มา หวังสูงสุด สิบ ล้านแน่นอน

หวังบัตรสมนาคุณจากเมโกคลินิก

อ๋อจะยกหน้าเลยเหรอคะ จะยกหน้า
หล่อนก่อนยกหน้าถลกสันดานก่อนนะหนู
ทำไมหล่อนจะยกหน้าทำไมอะ

วิ่งก่อนหล่อนไปวิ่งออกกำลังกายก่อน

นี่นี่ดารามาเต็มเลยมีใครบ้างอะ
นี่มีเมซี่เจเมซี่เจ ไม่มี แล้วเมย์มาป่ะ
ไม่มีนะในภาพนี้ไม่ได้มาด้วยกัน

ผู้หญิง นักกีฬา มีตังสารัฐมีต่อ

มาเหรอมาเหรอ นี่ไงนี่ไงข้างบน น้องน้องผู้หญิงข้างหน้า อ๋อนางเป็นแฟนกันเนาะ
นางเป็นแฟนกับกวินเหรอเธอ เชฟนางเอกช่องเจ็ด อ๋อสเตฟานี
ฟฟานี่เชฟฟานี่ไปด้วย เออแต่ผมม้านี่ไม่รู้ แล้วผมม้านั่นใครอะที่แบบว่าเห็น
น้องพลอยชมพูค่ะ น้องพลอยชมพู

ฉันแอบดูรีรันคนหล่อน

มาคนยังบอกเออทำไมไม่ใส่หัวจริง คนทัก
ในบัญชีธนาคาร
เพราะว่าตอนนี้งบนี้คือทำเองนะคะ

เอาเป็นว่าพรุ่งนี้รอลุ้นกันแล้วกันว่า

แต่ที่เมื่อวานนี้เนี่ยมีหนุ่มเฮงถูก

จำนวนหนึ่งใบก็รับเงินไปหกล้านบาทนะคะ
เป็นนุ่มซูรินรับจ้างเปลี่ยนหมอนรองรางรถไฟนี่แหละ

ชื่อนายสมใจวิบูรณอัดอายุสามสิบสองปีเป็นชาวสุรินค่ะ
ซึ่งอาชีพเขาเป็นคนงานเปลี่ยนหมอนรองรางรถไฟ
แล้วก็พักอยู่ที่แคมป์ที่พักคนงานใกล้สถานีรถไฟชะอวด

ที่เขาถูกนี่คือไปทำงานที่นครศรี
แล้วก็ถูกต้องถูกต้อง

ไม่มีแต่เขาบอกเลยว่าที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เขาก็คิดว่าเขาน่าจะเลิกทำงานเป็นคนงานแน่นอน
น่าจะเอาเงินนี้ไปทำเป็นธุรกิจต่อไป

ให้เตรียมตัวว่าจะมีญาติมาหาเยอะมาก
เพียบหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาบอกนี่นะพี่

นางจำเป็นไข่แก้วอายุแปดสิบสามเป็นแม่ค้าในตลาด

แสดงว่าที่เดียวกันซื้อจากจุดเดียวกันนั่นแหละ

อันนั้นน่ะเนี่ยเหมือนที่พี่พูดว่าเต่าเนี่ยสองงวด
อันนี้อำเภอนี้เขาก็ถูกมารางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ดจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านผู้ชม มิถุนาก็ถูกไปรอบหนึ่งเออลองไหมลองไปชะอวด คือถ้าเราหวังอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้ พูดไปพูดมาถูกลอตเตอรี่อะงวด
นี่ดาราถูกกันเยอะนะเว้ย ดารา ฉันไม่ถูก จริงเหรอ ใครมั่งใครมั่ง พี่มดถูกไหมคะ

เออไม่ใช่อาร์ตพศุตม์อาร์ตพลังธรรมเมื่อกี้นี่บอก แกก็ถูกเหรอ?

ตามตามที่เก่งกันเลย

เลขอั้นเลขอั้นคือห้าเจ็ดใช่ป่ะ
เลขอดีตรัฐมนตรีก็อยู่ในนั้น

เราอะ ตลาดสดสนามเป้าเล่นกันเป็นมุก อ๋อเหรอ

นี่เลขห้านี่เลขเจ็ดออกตรงซะอย่างนั้นแต่ว่าไม่รู้เรื่องตรงเลย

เป็นอดีตรัฐมนตรี

ข่าวหน้าเก้าข่าวเศรษฐกิจนะฮะ

ที่บอกว่าตอนนี้งานทำหางานทำยากเหลือเกินนะคะ
แล้วก็คนตกงานอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
เว็บไซต์หางานออนไลน์เผยว่าธุรกิจที่เติบโตเติบโตต่อเนื่องเนี่ยมันยังมีอยู่นะฮะ
แล้วก็ถ้าไม่เลือกงานนั้นรับรองว่าจะไม่เตะฝุ่นค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จะมีงานด้านการขายช่างเทคนิควิศวกร
และธุรกิจที่มีการจ้างงานขยายงานอย่างสม่ำเสมอนั่นคืออสังหาริมทรัพย์
และห้างสรรพสินค้าแล้วก็เด็กวิศวกรที่เขาจบใหม่นะฮะ
วิศวกรซึ่งเป็นอาชีพที่ต้องการมากเนี่ยเรียกเงิน สองหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน
แล้วก็มีคนให้ด้วยนี่คืออาชีพที่เป็นที่ต้องการของตลาด
จะมีเยอะถึง สามแสนเก้าหมื่น คน แต่คิดเป็นเงินคิดเอ้ยไม่ใช่คิดเป็นคิดเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประชากร
คือถ้าคุณหางานเนี่ยคุณจะมี คุณจะมีแต่ถ้าหากว่าอยู่เฉยๆเนี่ย
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันไม่ได้หรอก
มันก็อย่าหาว่ามันก็ยากกว่าเมื่อก่อนไหม
เขามีเขามีคืออย่างนี้เราอาจจะเราตัวเราที่หางานยากเนี่ย
เพราะเราไปเรียนในส่วนที่เขาไม่ได้ต้องการในตลาด

การจ้างงานจำนวนนั้นหากไม่เลือกงานนั้นรับรองว่าหาไม่ยาก

สถิตินี่ก็คือนักศึกษาจบใหม่เนี่ยดูจากยอดผู้จบเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าได้แล้วก็มาใช้เว็บนี้หางานเนี่ยแสนสี่แล้วก็ได้งานเกินครึ่ง

มีงานการขายบริการลูกค้าและวิศวกรรมอย่างที่บอกเนี่ยนะฮะ
นักศึกษาจบใหม่เรียกร้องอัตราเงินเดือนสูงสุดห้าอันดับแรกได้แก่วิศวกร
เรียกเงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
อันนี้คือเริ่มงานใหม่จบตรีนะถึง สองหมื่นแปดพัน
โปรแกรมเมอร์เนี่ยหมื่นสี่ถึงสองหมื่นห้า
พวกผลิตและควบคุมคุณภาพนี่คือพวกวิศวกร
ก็ หมื่นสี่ ถึง สองหมื่น นั่น
เขาบอกว่าคนที่กังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจโดนเพิ่ม
ว่าการนำเทคโนโลยีมาใช้แทนคนที่มดดำเคยพูดถึงว่า

แต่การเก็บข้อมูลจากเว็บเว็บจ๊อปไทยเนี่ยนะคะ
พบว่าการออกจากงานของคนในยุคนี้ส่วนใหญ่นะฮะ
ส่วนใหญ่มาจากต้องการเปลี่ยนงานเป็นหลัก
และต้องการเป็นเจ้าของกิจการเอง

เป็นต้องการเศรษฐกิจไม่ได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจเสมอไป
คือที่ว่างงานคือออกมาจากงานประจำ

เพราะทุกวันนี้คนเราสามารถคุณเห็นไหมฮะ

แค่ไลฟ์บิงโก้ไลฟ์อะ
คือขายหรืออะไรก็แล้วแต่ในออนไลน์อะไรทำได้หมดแล้ว

การที่เราจะต้องขายของเปิดร้านอาหารเปิดร้านกาแฟ
เราจะต้องมีหน้าร้านเราจะต้องไปหาเงินทุนมา

สร้างร้านให้สวยงามอะไรอย่างนี้
ทุกวันนี้เปลี่ยน คุณเปลี่ยนแค่หน้าเพจของคุณให้มีความคิดทันสมัย ไม่ต้องละ
ทำยังไงมันก็มีรายได้เข้ามาจริงนะ
ถ้าเราขยันที่จะทำมันหาได้หมดแหละเนาะ
วันก่อนเห็นวูดดี้ลงทุนนั่งเครื่องไปจับโปเกมอนนะเธอ
ไปจับโปเกมอนทำอะไรกันไหนว่า ที่ไหนที่ไหน

มอนมีอะไรคะมันเกี่ยวอะไรกับโปเกมอน

แองจี้อธิบายโปเกมอนให้คุณแม่ฟังสิลูก
คืออย่างนี้เป็นเกมที่ไปที่จริงใช่ไหม
แล้วมันเป็นสามมิติ นี่เราจะไปนั่งไล่จับโปเกมอนกัน
หกล้มหกลุกกันในไอ้เซ็นทรัลพาร์คที่อเมริกา

ระดมกันเข้าไปจับโปเกมอนในโรงพัก

อยู่แถวข้างก็ได้ไม่ต้องเข้าไปโรงพัก
แล้วใครนะที่ไปจับโปเกมอนไปจับโปเกมอนมา

เอาเหรอ ไทยเนี่ยเหรอ ยังไม่มา จะไม่ใช่ไทยยังไม่มา จะไปที่ไหนอะ เดินทางจับจน
ไล่จับ จริง แล้วเจอเลย คือเป็นอย่าง

แต่ต้องมีสติสักนิดนึงเพราะว่าตายไปแล้วก็เยอะเหยียบกันตาย

แล้วบางทีไปเก็บโปเกมอนตามท้องถนนรถชนตายก็มีแล้ว
เพราะฉะนั้นแต่วันนี้โปเกมอนเนี่ย

มาโฆษณาแหล่งท่องเที่ยวประเทศไทยเลยด้วยกัน

ไปจับโปเกมอนเนี่ย แล้วเมื่อไหร่จะมาถึงไทยอะ
อาทิตย์นี้หกเจ็ดนี้หรือเปล่าเธอการท่องเที่ยวกำลังจะเริ่ม

ก็เด็กมันไม่นอนกันทุกวันนี้คุณเห็นไหม

นี่เด็กนัดกันไง
เมื่อก่อนสมัยเรานั้นอาจจะเป็นนัดไปเที่ยวเทค

ก็ถือว่าเขาจะโปรโมทแหล่งท่องเที่ยว
ซึ่งเขาโอเคน้องททเขาเตรียมเปิดตัวแอปพลิเคชันไกด์ส่วนตัวพาเที่ยวทั่วไทย
สามารถค้นหาแหล่งท่องเที่ยวร้านอาหารแหล่งช้อปปิ้ง
แล้วก็พร้อมหารือบริษัทที่ผลิตโปเกมอนเนี่ยนะฮะ
ให้เรานำไปสถานที่ท่องเที่ยวต่าง
แล้วก็เอาอีสถานที่ท่องเที่ยวต่างประเทศไทย
ว่าจะเป็นทะเลไม่ว่าจะเป็นภูเขาไม่ว่าจะเป็นน้ำตกอะไรเนี่ย

จะนำสถานที่ต่างเป็นเมืองหลักเมืองรองไปบรรจุไว้ในเกม
เป็นการกระตุ้นเชิญชวนให้คนทั้งโลกเนี่ย
อยากมาเที่ยวอยากมาจับโปเกมอนมาสัมผัสประเทศไทยเรา

อย่างเงี้ยเหรอคะ พักสักครู่ค่ะ
พักสักครู่นะคะ
เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที

คุณโฆษณานะคะ

หลังจากที่มีข่าวที่ปันเสียงสูง
แล้วก็น้ำชาออกมากระจุยกระจายกันไป
คือโพสต์ว่าคนล้มอย่าข้าม

แต่โอปอลบอกว่าเปล่าค่ะ
ดิฉัน ให้กำลังใจ แฟนคลับคนหนึ่ง ใครด่าฉันน่ะ โอปอ โอปอหรือเปล่าเอาแล้วไงเอาแล้วไงเมื่อกี้พูดถึงใครไว้ ทีมปัน ปัน คือคน เขาโยงว่าไปให้ไปไปเข้าข้างปันปัน นะคะคนล้มอย่าข้ามนี่คือสิ่งที่คุณพี่หนุ่มพี่หนุ่ม อืมอืม
โอปอลเขานี่ไงนี่อ้าวหายแล้ว
แล้วก็เลยโอปอลเขาก็เลยออกมาที่ทุกคนค่ะดันเพิ่งเข้าไปอ่านสเตตัสก่อนหน้านะคะ

ดันตั้งใจให้กำลังใจแฟนคลับคนนึง

แต่ก็ชื่นชมกับทักษะการเขียนเชื่อมโยงของคนไทย
แฮชแท็กคนไทยจินตนาการกว้างไกลกว่าที่คุณรู้

เสียงสูงคีมารายมาราย ออกมารายคือสูงมากอะไรอย่างเงี้ย เสียง อ๋อเหรอเสียงสูงมาก ปลอเรื่องนิยมกันเอ็นดูและ
จากทั้งสองคนปล่อยดันไปเถอะค่ะคือเขาก็เอ็นดูทั้งน้ำชาด้วย
คือที่เขาเขียนทั้งหมดเขาไม่ได้หมายความอะไรถึงเรื่องนี้
ภัยปันแล้วและให้ทุกคนให้อภัยแล้ว
จบแล้ว ปรากฏว่าคนที่เข้ามาเครื่องสตรอเบอรี่ใส่คุณดูคุณหันไปดูสตรอ
อยู่ทีมปันปัน สตอทั้งสวน แองจี้คืออะไรทำไมอยู่ดีคนมาด่า และแองจี้เธอเล่าฉันงง ทำไมต้องเขียนเป็น สตรอเบอรี่ก็เป็นผลไม้ที่ดีนะคะ เอาอีกแล้ว อย่ามา innocent ค่ะ ทำไมหล่อนอยู่ดีๆกลายเป็นแบบเมื่อวานนี้คนยังด่าปันปันอยู่ทำไมวันนี้สตรอเบอรี่มาถึงน้ำชาอะไรอย่าง น้ำชา วิเคราะห์มา
ก็สุดท้ายมันก็มีการขุดรูปเก่าออกมาไงคะว่า

มองว่าบาง

พูดไม่ตรงกับสิ่งที่ภาพที่ออกมาอะไรอย่างนี้
กลายเป็นแบบอุ้ยปันทำบุญ
แองจี้หล่อนหล่อนหล่อนทำท่า แมลง

ปรากฏว่าสรุปตอนนี้คนมาให้สงสารเยปันปัน

กระแสเหวี่ยงกลับมาที่น้ำชาว่า
ก็คือประมาณว่าคนไปคิดว่าน้ำชาเนี่ย

ทั้งที่ตัวเองมีแฟนอยู่แล้วคนไปคิดอย่างนี้ถูกต้องไหม ซึ่งน้ำชาเขาสยบ
ข่าวนี้นะคะชวงควงพี่พกไปดูคอนเสิร์ตเซลีนาโกเมสนะคะ จบข่าวอีกแล้วจบหลายจบหลายครั้งแล้วค่ะ ว่าก็มีแบบ
มีแฟนของเขาชัดเจนของเขาใช่ไหม พี่พกไงพี่พก เนี่ย เมื่อวาน
เมื่อวานนี้ไทยรัฐออนไลน์เขาเอาเอาแฟนน้ำชามาลงเลย

ไม่ได้ดู อันนี้ไลฟ์สดเมื่อคืน อันนี้ไลฟ์เมื่อคืน

ปุ๊บเข้ามายิ่งไลฟ์สดใครกดไลค์ใครด่าขึ้นมาเลยทันที ยิ่งไลฟ์ยิ่งโดนเลยพูดอะไร
คือสรุป พอไม่ไลฟ์คนก็เข้าไปอีกว่าลบทำไม

นี่ ก็คือนี่เนี่ยเมื่อวานนี้เขาเอา ทางไทยรัฐไทยรัฐทางไทยรัฐแอปพลิเคชันเนี่ย
ก็คือคุณพกเนี่ยที่เป็นแฟนน้ำชาเนี่ยนะครับ
ชื่อคุณพกประธานวงพรประพา

ก็คือเหมือนเป็นญาติญาติทางคุณกรถ้าสมมุติเรารู้จริงพวกคุณกร

นรงเดชเขาก็จะเป็นพวกเป็นหวานใจของน้ำชาเนี่ย
เป็นบุตรของคุณพรพินิษฐ์พรประพา
ผู้เป็นตำนานแห่งสยามกลการอุตสาหกรรมบริษัท
ชั้นนำด้านอุตสาหกรรมรถยกอะไรของเมืองไทย
เจ้าพ่อเครื่องโรงแรมสยามแอดสยามไง

คือเขาจบปริญญาตรีมาจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติ
เมืองซานติอาโกสหรัฐอเมริกา

เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามกลการอุตสาหกรรม
คือหลายอย่างเขาก็บอกว่าผม
ว่าผมงอนมากกว่าน้ำชา

อ๋อ เอ็นดู
เดี๋ยวนะใต้เตียนาราก็ไปเอาภาพนี้มา
แล้วก็ ไปจากไหนเนี่ยแล้วพ่อคุณเอ้ยโอ้โหแต่กล้ามสวย

คล้ายกับชุดนอนมาเดินช้อปปิ้งซื้อของ

เป็นถึงระดับพระเอกทำไมแต่งตัวไม่เหมาะสมเลย

เห็นว่าใส่อย่างนี้เถอะค่ะ ก็ดี น่ารักดีใช่ไหม อันนี้พูดแบบแม่ลูกคือแบบว่าเป็นรุ่นแม่
เขาแล้วเนี่ยนะคะใส่อย่างนี้เถอะลูกเอ็นดู บางทีคนเราโดนจับแต่งตัวทั้งวันเขา

แต่อีกอย่างหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าโอเคมากคืออะไรรู้ป่ะ

แต่ณเดชน์เขาเมื่อกี้มีคนขอถ่ายรูปแล้วก็มีเขาก็ให้ถ่ายนะ
นิ่งนิดนึง นิ่งนิดนึง ซึ่งจริงณเดชน์คือ มันเป็นชุดลำลองมันไม่ใช่ชุดนอนคน เออจริง ๆ มันอาจจะใกล้บ้านเขามากก็ได้นะที่เขาไปเนี่ย คืออันนี้ก็แนะนำ

ชัยเวลาสอนดาราผู้หญิงบอกว่าเดินห้างอย่ามาใส่รองเท้าผ้าใบนะ

รองเท้าส้นสูง มันต้องสวยลง

ถ้าสมมุติเราไปดูไอจีของแม่แก้วเนี่ยก็

คืออย่างนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้พี่ก็ไม่ทราบ
แต่ว่ารุ่นก่อนเขาจะสอนกันว่าอย่าให้กระเลอะกำลัง
อย่าให้เหมือนกับไม่ตั้งใจ
เพราะว่าเราอยู่ในสถานที่คนจะต้องดู

ณเดชน์นางก็พูดว่าเขาเป็นคนธรรมดา
ก็คงจะไม่มีอะไรหรอกแต่พออยู่ในวงการแบบนี้
คนก็อาจจะไปพูดเป็นเรื่องโจ๊กบ้างติเตียนบ้าง

แต่ในกองละครชุดคือแค่ใส่ออกไป
แล้วเดี๋ยวคนก็จะมาเปลี่ยนชุดให้เราแล้ว

มันเลอค่ายิ่งกว่าใส่เต็มอีกเธอ
จริงมันน่าค้นหา
จี้ใส่ พี่พี่หนุ่มเคยเล่าให้ฟังก็นี่ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่ที่เด็ก

ตบปาก ไม่มี หนุ่มก็เป็นบ้าไง ไปฟังอะไรหนุ่ม เออเอ้าช่วงหน้า อะไรแองจี้พูดสิ ล้างบ่อปลา จริงเหรอ
คะซุปตาอ้ำมีโอป้าเหรอ?
หล่อเวอร์ ที่ที่เกาหลี ใครอะ

ตอนแรก คือมีคนพูดมีคนพูดเยอะมากว่าเป็นคุณแม่หรือเปล่า ฉันเคยเจอแล้ว
ไม่คุณแม่คำถามนี้ฉันถามจากชายอนันทวีปมาแล้ว
ฉันตอนแรกเขามา กินข้าวกับ เดี๋ยวค่อยมาเล่าช่วงหน้าได้ไหม อย่าเพิ่งเล่าเบรกหน้าคุณผู้ชมค่อยมาฟังค่ะ อ๋อพัชรา มอบความสุขให้กับเด็กๆ
ในโรงเรียนทั่วประเทศ รวมไปถึงชุมชนที่อยู่ห่างไกล

เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่า
อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดิฉันมีความสนใจมากค่ะ ว่า คุณอ้ำมีกิ๊กเป็นชาวเกาหลีกิมจิอะไร สนใจอะไรคะคุณ พี่
อย่ามาไม่ไอ้นั่นสินี่เลยค่ะซุบซิบกับหมวยแซ่บ
เขาบอกว่าพางสด
แล้วแซ่บไร้แฟนแต่อ้ำพัชราภาชัยเชื้อไม่เคยเหงา
ท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาเพิ่งไปเกาหลีกระทบไหล่หนุ่มตีระดับโอป้ามาหยก
ก็รวมกวนเพื่อนไปเที่ยวหัวหินอีกนะคะ
หาความสุขใส่ตัวสวยรวยแซ่บคาดว่าคงสดอีกไม่นาน
ใช่ไหม ว่าซิยังไง นี่ล่าสุด ก็ใช่เกาหลีคนเดียวกันเกาเกาหลี
เจอเหรอ เจอนัดมากับชายอะ
เขาบอกว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยชื่อเจค่ะ
เป็นนุ่มเกาหลีบินมาพักผ่อนที่เมืองไทย
กับพี่อ้ำแล้วก็แก๊งเพื่อน
หลายคนก็คิดว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ย
ทำร้าน เสื้อ หวาน ใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เป็นหวานใจไหมอย่างนี้ เสียลูกครึ่งแน่ๆเลย หุ่นน่ากินเนอะเธอเนาะ แต่พี่อ้ำ
เนี่ยเขาลงอินสตาแกรมแล้วก็มีแคปชั่นใต้ภาพว่า

โพสต์ยิ่งกว่าอ้ำอีก คือเขาเขาเป็นสุภาพบุรุษช่วย

ดังพันกรยังถือจราเข้เบอร์เคลลี่เลย
พี่แดงเขาเลิกสงสัยนานแล้วค่ะ

อันนี้ก็ไม่มีอะไรรู้อันนี้ดูไม่รู้

ดูรูปชุดดำโผล่พ้อยเท้ายิ่งกว่า

เอาวิเคราะห์มดดำ

เรด้าคุณแม่ว่าไงคะเรด้า เออดู

พี่อ้ำก็สบายของเขาอยู่แล้ว
นั่นของอ้ำถือนั่นไงแอร์เมสมาไง

ใบหนึ่ง พี่พี่ชัยถือค่าเล็ก ๆ อยู่นะ
นี่คืองานของชายที่เขาจัดแอปแฟบ

ที่เกาหลีอย่างนี้ เอออะไรอย่างนี้

อะไรอย่างนี้ ข่าวข่าวต่อไปอยากอ่านเองไหม

และพาจุ๋ยวรัฐยาไปไหว้คุณพ่อ
ฝากเนื้อฝากตัวเปิดตัวกันแล้วอย่างเต็มเหนียว
คุณพุทธเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะออกมาเป็นนุ่มรถเท่ปานใด
แต่ไม่เคยลืมชีวิตดั้งเดิมของตัวเองที่โตมาในบ้านไร่

เพื่อช่วยงานสวนงานไร่ของคุณพ่อคุณแม่
ล่าสุดสองสิงหาคมกับวันนี้สิหนุ่มพุธไม่กลับบ้านมือเปล่า
พาจุ๋ยไปด้วยอุ๊ยตายถ่ายรูปน่าเอ็นดู
กลับบ้านของพุทธครั้งนี้สาวจุ๋ยได้ติดสอยห้อยตามกลับมา
เพื่อจะได้มาไหว้ทำความรู้จักกับคุณพ่อ
ฝากเนื้อฝากตัวและคุณพ่อของพุทธ
สอนทำชัยโป๊ผัดไข่พากันไปไหว้พระ
ชมสวนชมไร่และสอยลำไยจากต้นมากินสดหอมหวานมาก
ไปราชบุรีนี่ล่าสุดเขาแบบเขาไปถ่าย
อ๋อพี่ม้าจะเป็นมากกว่ามดดำใช่ไหม ใช่ไหมเออ
จำหน้าลูกไม่ได้พี่หมา ว่า

ประโยคเด็ดตรงนี้นักข่าวถามว่า ได้เปรยถามพ่อแม่พุทธหรือเปล่า ปลื้ม ถามว่า ฝ่ายชายไหม
ลูกพาภัยไหม แล้วเขาว่าไงคะ
ถามเขาแต่ถามแค่ว่าท่านบอกว่าอยากให้มา
บ่อย โอ้ยคงชอบนะ
ดูสิคุณพ่อสอนทำเชโป๊ผัดไข่นี่โอ้โหถ่ายรูปกันละงมเลยอ๋อไปไหว้พระ
เออทำเฉพาะผัดไข่ที่บ้านแล้วไปไหว้พระใช่ไหมไม่ได้ทำเฉพาะผัดไข่ บ้าน
เป็นลูกผู้ชายหมดเลยนะ บ้านเขาเป็นลูกผู้ชายหมดเลยนะสามสี่คนอะ บ้านผู้ชายหมดเลย
พี่น้องก็เป็นผู้ชายหมดทุกคนบ้านนี้ไม่มีลูกสาวเลย
เอ็นดูอะยินดีด้วยดูความรักราบรื่นหวานชื่นดีจัง
ก็ต้องดีใจกับเขาอะเนาะ ดีใจสิใครมีความสุขเราต้องดีใจเขา
เป็นคนที่มีจิตใจดี จ้ะมูไนท์ใครมาคะวันนี้ใครมาคะ
คุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบไปบูชาของมาจากเฟซบุ๊คหรือเปล่าฮะ
จากคนที่เคยมีร้านทำผมคนหนึ่งพี่
ธุรกิจก็ดีได้วันละพันสองพันก็คือพอพอที่จะทำให้ธุรกิจไปได้
วันดีคืนดีตัวเองก็เล่นเฟซบุ๊ก
เราเชื่อว่าหลายคนที่อยู่ในรายการของเราเนี่ย

ซื้อของผ่านออนไลน์ซื้อของผ่านเฟซบุ๊ก
ผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง
อยู่ชนบุรีแต่คุณเชื่อไหมฮะ
เพราะว่าการที่เขาไปซื้อกุมารทองผ่านเฟซบุ๊ก

แล้วเอามาบูชาที่บ้านจริง
แล้วก็มีจริงด้วยกุมารทองที่มาเนี่ย

ตอนนี้แล้วเขาแก้ไขยังไง

วิญญาณในกุมารเนี่ยเป็นวิญญาณเด็กเหรอ?

ถึงว่ามีทั้งดีและไม่ดี

ถูกต้องป่ะเขาก็บอกว่าไอ้พวกนี้
มันแล้วแต่ว่าเหมือนกับไอ้กุมารตัวนี้
เขาเชื่อว่าเหมือนมีคนมีเงาดำมาตามเขาอยู่ตลอดเวลา
แล้วทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยตกต่ำตกต่ำเลยจริง
ซื้ออะไรต้องลองดูคุณผู้ชมถ้าอยากจะทำอะไรแบบนี้
ต้องระวังอะไรบ้างเนาะ ยัง
ก็คือเนี่ยเขาพยายามแล้วยิ่งไปแก้นะยิ่งจบ

ไปกันใหญ่แล้วทุกคนพยายามหาทางแก้
ทั้งหมดสี่ทุ่มตรงคืนนี้ไทยรัฐทีวีเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะฮะ
ศนียบัตรกันใครจะเป็นคนที่เฮ่งที่สุดเศรษฐีรายใหม่สิบล้านพรุ่งนี้มารู้แน่นอน ขอให้แองจี้ได้สิบล้าน

อย่าบอกว่าจะลาออกจากงานนะ

งานเปล่าไปดีกว่าสวัสดีค่ะ